เดี๋ยวจะพาไปตลอดกัน

ที่ไหนคะ เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดแห่งนี้นะครับ
นครศรีธรรมราช

ติดตามให้ได้กับรายงานชิ้นนี้ครับ
ตลอดเที่ยววันนี้ขอพาคุณผู้ชมล่องใต้ไปกันที่
เมืองนครศรีธรรมราช
เมืองใหญ่เมืองโตขนาดนี้
มีที่กินที่เที่ยวมาเล่าวันเดียวไม่รู้จบ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ที่ที่ตลอดข่าวจะพาไปนั่นก็คือ
บ้านแหลมโฮมสเตย์อำเภอท่าสาลา

ที่ดึงเอาวิถีชีวิตชุมชนมาสร้าง

ด้วยการแปลงเป็นแหล่งท่องเที่ยว
มาพักที่นี่ก็จะพบกับกิจกรรมที่ต้องร้อง

มาเริ่มกันที่กิจกรรมกินแฟร์แหล่วัน
ฮะอะไรนะโอ้โห
กินกาแฟแลตะวัน
และนี่แหละครับเป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่
เพราะชาวบ้านจะพาเรานั่งเรือไปกันตั้งแต่เช้ามืด
เพื่อกินกาแฟกันกลางทะเลรับแสงแรกของวัน
ไปกับพระอาทิตย์ดวงกลมสีแดง
ที่ค่อยโผล่พ้นขอบทะเล
ฟินไหมล่ะครับคุณผู้ชม
เสร็จจากการกินแฟแล่วัน
ก็ต้องเข้ามาดูวิถีชีวิตคนในชุมชนกันสักหน่อยล่ะครับ
ที่นี่เขามีกลุ่มหัตกรรมพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อมาก
ซึ่งนั่นก็คือกลุ่มทอหางอวน
ซึ่งทำมาจากยอดใบลาน
ที่นำมาทำเป็นเส้นแล้วตากแห้ง
เสร็จแล้วก็นำมาทอแล้วก็ทอทอมันเข้าไป
แบบนี้แบบนี้แบบนี้อ้าว
ทีนี้แล้วเขาจะเอาไปทำอะไรต่อล่ะครับ
นี่เลยหมวกเก๋กระเป๋าสวย
นางแบบก็สวยสวย
ที่นี่นะครับเขาแปรรูปหางอวน
ให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีดีไซน์หลายอย่าง
มาเลือกดูเลือกซื้อกันถึงแหล่งได้เลยนะครับ
ราคาก็ไม่แพงด้วย
การมาพักที่บ้านแหลมโฮมสเตย์แห่งนี้
เขามีบ้านหลายหลังให้ได้ไปพักด้วยนะครับ

บ้านหลังนั้นมีอาชีพอะไร
เราก็จะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของบ้านนั้นไปด้วย
อย่างโฮมสเตย์น่ารักหลังนี้
เจ้าของบ้านเขาปลูกเมาเบอรี่หรือลูกหม่อน
ผู้มาพักก็จะได้เก็บเมาเบอรี่สีแดงสดทานกันได้เลย
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้
กับการมาบ้านแหลมโฮมสเตย์แห่งนี้
นั่นก็คืออาหารการกินนี่แหละครับคุณผู้ชม
เพราะที่นี่เขามีความอุดมสมบูรณ์
ชนิดที่ว่างมอะไรขึ้นมาได้
ก็กินมันได้ทุกอย่างล่ะครับ
เริ่มกันที่ข้าวมันทะเลโครน
เห็นสีอย่างนี้เนี่ยไม่ได้มาจากโครนนะครับ
แต่ว่ามาจากหมึกของเจ้าหมึกทะเลนี่แหละ
หรือปลาทูต้มกะปิที่หากินยากแถมรสชาติกลมกล่อม
และแกงสูตรเด็ดของที่นี่
หันมาอีกนิดก็จะเจอกับเมนูปลาสุดพิเศษ
ที่เอามานึ่งครึ่งตัวทอดอีกครึ่งตัว
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
และที่แปลกสุดก็คือใบกงกลางชุบแป้งทอด

เขาบอกว่ามันเค็มหน่อยแต่อร่อยแน่นอน
ปิดท้ายกับน้องกุ้งน้องปูนึ่ง
ที่เขาบริการแกะให้กินกันถึงที่
ไม่ต้องแงะแทะทุบกันเลยล่ะครับ

กับบ้านแหลมโฮมสเตย์ที่นครศรีธรรมราช

มาที่เดียวครบจบฟิน
ไม่ต้องออกไปไหนกันเลยทีเดียว

ใช่ค่ะสวยมากเลยบรรยากาศดี

สวยมากอาหารทะเลอาหารสดเนี่ย

เมืองไทยมีที่เที่ยวสวยอีกเยอะนะคะ
ถ้าไม่ได้ไปไหนก็ดูรายการตลอดข่าวสิคะ